ชื่อจริงชื่ออมรวรรณนามสกุลบริรักษ์
อายุ ห้าสิบแปด ปี

ห้องที่ป้าอยู่ก็เป็นห้องแถวเล็ก
อยู่กับสามีแล้วก็ป้าแล้วก็ลูกสาว
ผมป่วยเป็นโรคสมองตีบอาการ พูดไม่ชัดครับ
แขนไม่มีแรงต้นคอก็ไม่มีแรงทรมาน
แกก็มีความพยายามว่าแกจะทำยังไง
ที่จะให้เป็นภาระกับครอบครัวน้อยที่สุด
อยู่มาเท่ากับอายุลูกแล้ว ยี่สิบ ปีแล้วค่ะ

ไม่ทิ้งไปไหนแล้วแล้วก็ไม่คิดจะทิ้งด้วย
ลูกสาวชื่อหยุยอายุสิบเก้าปีค่ะ
เขาเป็นเด็กพิการทางสติปัญญา
การเรียนรู้ แล้วก็ทางร่างกาย
ก็จะมีรู้เรื่องบ้างก็คือการยิ้มโต้ตอบ
ร่างกายก็คือการเคลื่อนไหวไม่ได้เลย
เขาจะขยับตัวก็มีแต่แม่พ่อแม่ขยับให้
มือข้างขวานี้เขาจะบิดออกมือข้างซ้ายก็จะงอเข้า

ขาก็จะเหยียดได้บ้างส่วนมากจะงอ
คืออวัยวะข้างในก็คือหนึ่งปอดมีปัญหา
เป็นปอดติดเชื้อก็เลยต้องมาใส่อาหารทางสาย
แล้วก็ปอดทำงานข้างเดียวข้างซ้ายข้างเดียว
แล้วก็ ทุกวันนี้น้องจะหายใจทางปาก
คิดว่าลูกน่าจะทรมาน
จมูกเขาข้างหนึ่งก็จะมีสายอยู่ด้วย
แน่นอนคือมันต้องหายใจไม่ไม่สะดวกอยู่แล้ว

เราจะไหวไหมเราท้อนะแต่เราต้องสู้
รักค่ะ มีลูกสองคน
พอลูกคนนี้มาอยู่ในสภาพนี้ก็ชีวิตเราอะให้ได้
นี่ก็คือน้องหยุยค่ะเขาก็จะนอนอยู่อย่างเงี้ยตลอด
เขาจะไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้เลย
ตอนเกิดมาน้องหยุยก็เป็นเด็กปกติอะค่ะ
มีพัฒนาการตามวัยเด็กปกติอะค่ะ
ตอนนั้นแม่ทำงานเย็บผ้าที่โรงงานอุตสาหกรรมที่บางพี
ก็เลยเอาน้องไปจ้างเลี้ยงมีอยู่วันหนึ่ง
คนเลี้ยงบอกให้แม่ไปซื้อยามาตัวหนึ่ง
คือแม่เข้าไป ถาม
ผลของยาตัวนี้ก็ทำให้เด็กนอน เด็กที่งอแงก็จะหลับง่ายค่ะ
ถ้ากินเยอะไปก็จะมีผลต่อสมองของเด็ก
แล้วก็แม่ก็ไม่ได้ซื้อ แม่ก็ให้เลี้ยงอยู่อีกระยะหนึ่ง
พอถึงน้องอายุเก้าเดือน แม่สังเกตดูว่า
น้องอะมีอุปกรณ์เยอะมาก ทั้งหมอนทั้งตุ๊กตาล้อมรอบน้องอยู่
คือน้องสูญเสียในการทรงตัว
คนเลี้ยงเขาบอกแม่ว่าให้ช่วยพาน้องไปพบหมอหน่อย
แม่ก็ไป หมอตั้งคำถามคำถามหนึ่งที่แม่ตกใจมากก็คือ
น้องเคยตกจากที่สูงลงที่ต่ำไหม
คือแม่ให้คำตอบหมอไม่ได้คือแม่ไม่ได้เลี้ยงเอง
ไม่มีอะไรเหลือแล้ว มันสูญเสียไปหมด

รู้สึกผิดถ้าย้อนเวลาไปได้แม่ก็คงจะเลี้ยงลูกเอง
จากนั้นแม่ก็ตัดสินใจลาออกจากงานเพื่อที่จะเอาลูกมาเลี้ยงเอง
ทุ่มทั้งชีวิตของแม่เลยค่ะแม้แต่ชีวิตแม่ก็จะให้เขาได้
แม่อยากบอกหยุยว่ายังไงแม่ก็จะดูแลหยุยตลอดไป นะ
จนกว่า แม่จะไม่ไหวเรา พ่อแม่ลูกอะจะสู้ สู้ๆกันไปเนาะ

ป้าน้อยลูกและสามีที่พิการคือพลังงานขับเคลื่อนให้ต้องสู้และไม่ท้อ
เชิญพบกับเธอเลยครับเชิญครับป้าน้อยครับ
ก็ขอต้อนรับสู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับป้าน้อย
วันนี้มาเป็นนักสู้ชีวิต พร้อมกับเรื่องราวที่ แหมสำหรับคนที่มีลูก
อย่างผมเองก็ ดูแล้วมันสะเทือนใจจริงนะครับ
เอาเรามาพูดคุยกันก่อนนะครับวันนี้ป้าน้อยมากับสามี

ซึ่งอยู่ทางด้านล่างแล้วนะครับก็คือคุณลุงชาลีนะครับ

ก็มีป้าน้อยมีลุงชาลีแล้วก็น้องที่นอนติดเตียงอยู่

สุขภาพป้าณตอนนี้เป็นยังไงบ้างสบายดีไหม
ก็คือเริ่มจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพแล้วก็เป็นไทรอยด์ ค่ะ ค่ะ
แล้วณตอนนี้ก็คือ ใจสั่น เหนื่อยง่าย แล้วก็ หัวใจเต้นแรงผิดปกติ
แล้วส่วนของลุงอะจ๊ะลุงเป็นอะไรไม่สบายเป็นอะไรบ้าง
ลุงก็เส้นเลือดในสมองตีบ
ค่ะก็อำมพลึกซีกหนึ่งกล้ามเนื้ออ่อนแรงซีกขวา
แล้วก็มีพากินสัน

ก็พอเดินได้อยู่ค่ะแต่ก็ต้องระวังกลัวล้ม ค่ะ

แล้วอีกคนนึงที่เป็นแก้วตาดวงใจค่ะป้า ค่ะ
อันนั้นคือความหวัง ความหวังของของครอบครัวของแม่ของป้าเอง
มันมาพลาดแบบนี้ ป้าก็แก้ปัญหาอะไรไม่ได้

ป้าขาเหนื่อยไหม
ณตอนนี้ป้าบอกตรงว่าป้าเหนื่อย

ก็ท้อทุกครั้งที่เวลาเราไม่รู้ว่าจะหันไปทางไหน

เพราะว่าสามีก็ป่วยด้วยลูกก็ขออภัยที่ต้องใช้คำนี้
ทั้งคู่ที่เราต้องดูแลเนี่ยคือพิการทั้งคู่เลย

พิการมาทั้งหมดกี่ปีคะ
สำหรับลูกก็เท่าอายุ ยี่สิบ ปีแล้ว

ลุงจ๋า อาการเป็นยังไงบ้างตอนนี้จ้ะ
ข้างข้างนี้ใส่บ่ได้

มือนี่กำได้ไหมมือกำได้ไหม

แต่ว่าใช้อะไรไม่ได้แล้วมันกำไม่ได้
ขาล่ะขาเป็นไงขา

ขาข้างนี้ก็ใช้การไม่ค่อยได้

พอเดินได้แต่ต้องคอยระวัง
แต่ยังพอช่วยตัวเองได้บ้าง

ป้าจ๋าย้อนอดีตไปนิดนึงตอนน้องเกิด

มีลูกพอคลอดปุ๊บก็เลยต้องจ้างคนเลี้ยง

เดิมทีเนี่ยน้องตอนน้องคลอดมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นเด็กปกติเลยไหม
เริ่มจ้างคนเลี้ยงตั้งแต่น้องกี่เดือนป้า

คนเขามาเลี้ยงที่บ้านเราหรือเราเอาน้องไปส่ง

เป็นชั้นเดียวสองชั้นหรือว่ายังไงป้า

คุณแม่ถามก่อนว่าณเดิมทีที่เราเอาลูกไปส่งทุกวัน

คือเขาเป็นเขาเป็นบ้านคนปกติไม่ได้เป็นสถานรับเลี้ยงอะไรใช่ไหมฮะ

เป็นบ้านคนแล้วเขามารับจ้างเลี้ยงให้เรา

แม่ไปหาน้องอาทิตย์ละครั้งหรือว่ายังไงคะ?
เย็นของวันเสาร์ถ้าไม่มีถ้าไม่มีโอแม่ก็ไปรับน้อง

จุดผิดสังเกตเริ่มจากอะไรคุณป้า
เริ่มจากช่วงแปดเดือนถึงเก้าเดือน
เด็กปกติจะนั่งได้ใช่ไหมคะ
แล้วก็น้องจะมีโอนเอ็นแล้วก็สังเกตดูที่ว่าทำไม
น้องนั่งเนี่ยทำไมถึงอุปกรณ์ทำไมถึงเยอะจัง
มีทั้งหมอนข้างหมอนพิงสารพัดทุกอย่าง

ป้าก็เลยเอกใจ หรือว่าเขาก็บอกอะไรเป็นในป้า
ให้ป้าน่ะไปซื้อยาตัวนึงมาให้หน่อย
ยานี้ป้าได้ไป ไปตามร้านขายยา ไปที่ คลินิกไปถามว่ามีชื่อยานี้ไหมไป ถาม
แล้วให้เด็กกินเพื่อส่งผลอะไรคะ?
เด็กที่งอแงนอนยาก เขาจะให้ยานี้ยาตัวนี้
ยาสลึมสลืออย่างนี้เหรอ ใช่ค่ะใช่
ใช่ คือเป็นการแก้ปัญหาของคนเลี้ยงที่ผิด
มาให้กำลังใจป้าน้อยกันเยอะนะคะ
แล้วก็มาติดตามเรื่องราวกันต่อนะคะว่า
หลังจากนี้ค่ะพี่เลี้ยงเขาจะว่ายังไง

แล้วทำไมน้องถึงนอนติดเตียงยาวมายี่สิบปีเลยค่ะคุณผู้ชม

เอาละครับมาติดตามร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตกันในคราวต่อไปนะครับ
ทุกวันเสาร์และก็วันอาทิตย์ทางไทยรัฐทีวีแห่งนี้นะครับ
ช่องสามสิบสอง สิบแปดนาฬิกาตรงนะครับ
หลังเคารพทงชาติแล้วทั้งสองวันครับคุณผู้ชม

สู้กันต่อเลยค่ะกับเกมต่อชีวิตค่ะ

ครับวันนี้พวกเราทุกคนขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ ลูกอายุได้สี่ปีพบคุณหมออีกหมอกระดูกกับหมอส
พูดตรงกันว่า ให้คุณแม่น่ะทำใจ น้องจะมีอายุไขแค่แปดปีเท่านั้น ค่ะณปัจจุบันน้องอายุเท่าไหร่แล้ว ทำไมถึงเกินมาได้เยอะ ยี่สิบแล้วค่ะ

ตลอดว่าถึงยังไงเราก็จะดูแลลูกให้ดีที่สุด ทุ่มเทอย่างหนักเหลือเกินจนสุดท้ายเนี่ยเกือบเสียสามีไปเพราะว่าทำงานหนักมาก ลุงนี่ ป่วยมากี่ ใช่ค่ะ
ปีแล้วนะคะป้า สองปีแล้วค่ะเป็นปุ๊บปั๊บ
ไม่ได้ตั้งหลักไม่ได้รู้ว่าจะเป็นเลย
ปากเบี้ยวแล้วก็ลุกขึ้นแล้วก็ล้มเลย
สองขาคู่นี้ที่มันเคยเดินเคียงอายสองแก้มที่เคยมอบให้บ่เสียดายมันดอกอายจ้า